นะคะต้องบอกว่าน้ำใจของคนบันเทิงนะคะ

ฮีโร่ของคนไทยฉายากู้ภัยใจพระ
พี่บินบรือฤทธิ์นะคะอย่างที่ทราบกัน
เมื่อวันหยุดที่ผ่านมาวันเสาร์อาทิตย์ไม่หยุดนะคะ
พี่บินเนี่ยนำทีมอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยูลงพื้นที่เลยค่ะ
วันเสาร์นะคะคุณผู้ชมไปที่ชุมชนโรงหมูชุมชนคลองเตย
เคาะประตูบ้านนะคะเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือ
แล้วก็นำหน้ากากอนามัยไปแจกจ่ายให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน
ดูภาพสิคะหลายคนแบบกำลังเครียดอยู่อะ
เออก็คือแบบน่าชื่นตาบานขึ้นมาขึ้นมาเลยค่ะ

ใช่นะคะส่วนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ก็นำทีมลงพื้นที่ชุมชนเคหะเมืองใหม่นะคะ

เพื่อแจกหน้ากากอนามัยแบบผ้านะคะโดยครั้งนี้ค่ะ
พี่บินตั้งใจจะให้ครอบครัวละห้าร้อยบาทเลยค่ะ
เพื่อช่วยเยียวยาจากผลกระทบสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ซึ่งเป็นเงินส่วนของพี่บินเองคือควักกระเป๋าเองเลยนะคะ
ซึ่งนักแสดงใจบุญนะคะบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ตั้งใจนำเงินซึ่งเป็นค่าแรงจากการเป็นพรีเซนเตอร์ต่างมา
พี่บินบอกว่าตลอดทั้งปีเนี่ยมีคนมาจ้างพี่บิน ห้าหก งาน
หลายสิบล้านนะคะก็อยากจะช่วยเหลือประชาชนที่ตกงานนะคะ
บางคนเนี่ยไม่มีเงินแม้จะซื้อข้าวกิน ไม่มีเงินซื้อหน้ากากอนามัยนะคะ ใช่
โดยเน้นพื้นที่ที่ชุมชนแออัดนะคะที่กรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
ซึ่งทำมาแล้ว สอง วันแจกเงินไปทั้งหมด
นบาทค่ะซึ่งวันนี้นะคะตอนนี้เลยเนี่ยที่เรากำลังรายงานข่าวอยู่ในพี่บินเนี่ย
กำลังประสานงานไปช่วยอยู่ที่ช่องนนทรีย์นั่นเองนะคะ
ก็ถือว่าเป็นกู้ภัยใจพระอีกคนนึงนะคะ
แล้วก็ติดตามได้พี่บอกว่าสบายใจนะพ่อแม่พี่น้อง
เงินเนี่ยไม่ได้รบกวนรัฐบาลใดเลยนะคะ

ผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
จนกว่าจะหมดเดือนเมษายนนะครับ
จะใช้เงินอีกประมาณสัก ห้าล้านสิบล้านนะครับ
ผมก็จะทำนะครับบอกเลยนะครับ
ตรงว่าผมไม่ได้มาทำเอาหน้า
หรือไม่ได้ทำมาตัดหน้ารัฐบาลที่จะรอเงิน ห้าพัน ไม่ใช่นะครับ

ผมต้องการให้พี่น้องที่ที่เดือดร้อนจริงนะวันนี้นะครับ
ไม่มีเงินแม้แต่แม้แต่บาทเดียวแม้แต่สลึงเดียวเนี่ย